มาช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของน้องชมพู่ก่อนนะครับ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่น้องหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
หลังจากนั้นอีกสี่วันก็ถูกพบเป็นศพ
ในพื้นที่เนินเขาแถวบ้านห่างไปสักเกือบสองกิโลเมตร

วันนี้นะครับหลังจากที่ทางพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวได้รับทราบผลการชนะสูตรศพของน้องชมพู่เป็นครั้งที่สอง
ซึ่งก็ระบุว่ามีร่องรอยตามร่างกายและอวัยวะเพศ
ซึ่งต้องรอผลอย่างละเอียดนะครับว่าจะเป็นร่องรอยจากอะไร
ก็เลยตัดสินใจว่าจะชาปนกิจศพลูกสาวแล้ว
และนี่คือภาพในพิธีชาปนกิจศพนะครับ
คุณพ่อก็ถือรูปของน้องนะครับ
แล้วก็เคลื่อนศพจากบ้านไปยังป่าช้าชุมชนบ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
นอกจากพ่อแม่ญาติญาติคนในครอบครัวแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยโอ้โหมาเป็นร้อยคน

เพราะชาวบ้านบอกว่านี่คือคดีสะเทือนขวัญเหลือเกินนะครับ
ในหมู่บ้านไม่เคยมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ
เด็กหญิงวัยสามขวบวัยกำลังน่ารักนะครับ
หายออกจากบ้านไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
หายไปอย่างไร้ร่องรอย ระดมกำลังกันหาอยู่สามวันสามคืนไม่เจอนะครับ
เข้าสู่วันที่สี่เนี่ยไปเจอตอนค่ำนะครับ
น้องชมพู่เสียชีวิตแล้วอยู่บนภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน
สภาพศพคือเปลือยกายด้วย มันก็มีความติดใจสงสัยอยู่หลายอย่าง
ของพ่อกับแม่นะครับ คือญาติเนี่ยติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยส่งศพชนะสูตรถึงสองรอบนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ยังรอผลอย่างละเอียดอยู่นะครับแต่ว่า ผลที่ออกมาในรอบที่
ก็คือมีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายแล้วก็มีร่องรอยที่อวัยวะเพศ
แต่ต้องรออย่างละเอียดว่าจะเกิดจากอะไรนะครับ
วันนี้ทางคุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจว่าชาปนกิจศพลูกสาวแล้ว
ที่ป่าช้าของหมู่บ้าน นี่ฮะ มีนายสันธานสร้อยสำโรงรองผู้ราชการ
จังหวัดมุกดาหารมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับ
พิธีเผาศพน้องชมพู่ในวันนี้นะครับชาวบ้านและครอบครัว
นำดอกไม้จันทร์ไปวางที่โรงศพแสดงความอาลัย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่จุดไฟเผาศพน้องชมพู่
ทุกคนก็ต่างร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ
พ่อกับแม่ก็นั่งกอดรูปของน้อง นั่งมองอยู่ในสาราของป่าช้านะ
เนี่ยฮะ บรรดายาดก็เอาน้ำมะพร้าว ไปราดในโรงศพของน้อง
ขอให้น้องไปสู่สุขติอย่างสงบ
นี่ฮะน้ำมะพร้าวอยู่ในขวดเนี่ยนะฮะ
พ่อกับแม่ก็นั่งมองศพนองการเผาศพลูกสาวจากเต็นท์ไกลฮะ

เนี่ยฮะญาติพี่น้องคนในพื้นที่ในหมู่บ้าน
นั่งกอดร้องไห้กันหมดนะครับ

จุดไฟเผาเนี่ยฮะโอ้โหท่านผู้ชม
ภาพมันสะเทือนใจมันเศร้าเหลือเกินกับผู้คนในพื้นที่
กับครอบครัวญาติพี่น้องของน้องชมพู่
ก็หลังจากนั้นก็มีพิธีชาปนกิจศพของน้องนะครับ
อีหลาก็ไปส่งเขาน้องอยู่วัด ส่งเขาน้องอยู่วัด
สำหรับชายชมพวกชมพลังวัฒน์ล่ะครับ
มันมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเผาศพน้องชมพู่ด้วยนะฮะ อืม
เดี๋ยวคุณลุงก็จะเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจศพลูกสาวเนี่ย
นางสาวิตรีแล้วก็นายอนามัยวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
ตอนนี้ก็สบายใจมากขึ้นมั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวมาลงโทษให้ได้
ตั้งแต่ที่ทราบว่ารองพบตรลงมากำกับดูแลคดีด้วยตัวเองก็ดีใจมาก
อยากให้จับคนร้ายให้ได้เร็ว พ่อกับแม่ ได้ขอให้น้องไปสวรรค์ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งแม่บอกว่าแม่จะจำลูกแต่สิ่งที่ดีช่วงที่เผาศพลูกสาวก็บอกลูกสาวให้ช่วยโดนบันดาลให้คนร้ายถูกจับให้ได้
โดยขอให้คนร้ายเนี่ยหากดูข่าวของลูกสาวอยู่ ให้รีบมามอบตัวอย่าหนีไปอีกเลย
แล้วก็ระวังจะถูกรุมประชาธรรมถ้าเกิดรู้ตัวเมื่อไหร่
อันนี้แม่เขาพูดในเชิงลักษณะเป็นห่วง เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็โกรธแค้นกันมาก
นอกจากนี้นะครับ แม่ของน้องชมพู่ยังบอกว่าสาเหตุที่ลูกสาวเสียชีวิตไม่น่าจะเกิดจากความแค้นส่วนตัวที่มีต่อครอบครัว
เนื่องจากที่ผ่านมาพ่อกับแม่ไม่เคยไปทะเลาะรุนแรงอะไรกับใคร
คิดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุ เพราะมุ่งหวังทางเพศหรืออาจจะเป็นเรื่องของการใช้ยาเสพติด
ก็เลยมาก่อเหตุกับลูกสาวตอนนี้ก็เฝ้ารออยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เราอยากให้จับคนร้ายได้เร็วค่ะ ก็ยังติดใจอยู่แค่ตรงนี้แหละค่ะ
เราก็ยังไม่ทราบค่ะว่าใครจะเป็นคนร้ายตัวจริงแล้ว ก็รอดูตอนนั้นแล้วกันว่าจะเป็นคนที่เราคิดหรือเปล่า
แต่สำหรับครอบครัวเราคือเราไม่มีความแค้นกับใครถึงขั้นจะฆ่ากันได้ค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านทำงานหนักอยู่ค่ะ ให้เรามั่นใจค่ะ
บอกว่าให้น้องไปสวรรค์ค่ะไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น แม่จะจำลูกในสิ่งที่ดีค่ะ

พ่อก็บอกว่าให้ไปสวรรค์ครับ ไม่ต้องห่วงอะไรครับ ให้น้องโดนบันดาลให้จับคนร้ายได้เร็วๆครับ
ครับ สุดท้ายแล้วครับมีอะไรจะพูดถึงคนร้ายที่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนี
ถ้าเชื่อว่าเขาดูทีวีอยู่เนี่ยมีอะไรจะบอกกับเขาไหมฮะคนเป็นพ่อ

แม่ก็อยากบอกมันก็พ่อล่ะค่ะแม่อยากบอกว่าไม่รอดหรอก อย่าหนีเลยรีบมาก่อนที่จะโดนประชาธรรมค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวความเชื่อ โดยคุณลุงของน้องชมพู่เป็นคนให้ข้อมูลกับเรา
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี่ค่ะ
ระหว่างการชาปนกิจศพน้องชมพู่อีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่คือคุณลุงนะคะยืนมองอยู่แล้วยืนนิ่งอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะจะมีไม้ที่ค้ำโลงศพอยู่ขณะที่มีการชาปนกิจ
คุณลุงจ้องมองไม้นั้นค่ะเพราะคุณลุงบอกว่าเป็นความเชื่อ ว่าไม้ค้ำโลงศพไม่ควรจะล้มลงมา
แต่ล้มลงมาค่ะเห็นไหมคะภาพฝั่งซ้าย คือล้มลงมาอีกฝั่งหนึ่ง ครับ
เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะเขาเรียกว่าไม้ข่มเหงหรือไม้ข่มเหงศพ
คุณนฤทธิบุญนิ่มเนี่ยคือคุยกับคุณลุงของน้องชมพู่เลยนะว่าทำไมคุณลุงยืนจ้องอยู่แบบเนี้ย
ทั้งทั้งที่คนอื่นก็กลับกันไปหมดแล้วหลังจากชาปนกิจศพเสร็จ
คุณลุงบอกว่าคือที่ยืนจ้องมองอยู่แบบนั้นนึกในใจว่าน้องชมพู่จะไปสู่สุขติไหม
เพราะไม้ค้ำลงศพร่วงลงมาแบบนี้ตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าไม้นี้อะนะคะ
จะกั้นไม่ให้ศพตกไปข้างใดข้างหนึ่งขณะที่ไฟเผาไหม้ครับ
ปกติไม้ค้ำลงศพจะไม่ล้มง่ายจะวางพาดไว้กับโรงศพสี่ฝั่งแบบนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่ภาพเมื่อกี้จะเหลือแค่สามแล้ว ค่ะ
เนี่ยอันนี้ยังมีสามแล้วเพราะว่าล้มไปอัน ล้มลงไปอันนึงนะคะ
คือคุณลุงบอกว่านี่ค่ะล้มฝั่งนี้ค่ะนี่คือที่ล้มไปที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือไม้ที่พาดสี่ฝั่งแบบนี้เชื่อกันว่ากันไม่ให้วิญญาณออกมาอารวาส
แล้ววิญญาณจะได้ขึ้นสู่สวรรค์อย่างเป็นสุข แต่ไม้ที่ค้ำลงศพของน้องชมพู่ล้มลงมา
คุณตาคุณคุณลุงมองอยู่แบบกับสองตาคือเห็นเลยว่าครับ
ไม้ร่วงลงมาจริงก็เลยคิดว่าวิญญาณของน้องชมพู่น่าจะยังไม่เป็นสุข
ไม่ยอมไปสู่สุขติกลัวว่าวิญญาณจะหลุดออกมาทางฝั่งที่ไม้ล้ม
คุณลุงของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าไม่สบายใจเลยนะคะ ครับ
ที่หลานไม่หมดห่วงก็เลยคิดว่าตราบใดที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
น้องไม่ไปสู่สุขติแน่ก็เลยอยากจะวอนให้คนร้ายที่ดูข่าวอยู่
รับผิดซะเถอะยอมรับซะเถอะกับสิ่งที่ทำลงไป
ยังไงก็ต้องได้รับโทษกรรมที่ทำเอาไว้กับน้องชมพู่แน่นอน
พอดีเมื่อกี้มองดูว่าน้องเขาจะยอมไหม
ปรากฏว่าไม้ไม้ข่มเหงกว่านั้นมันหล่นลงมา

จนกว่าจนกว่าน่าจะจนกว่าจะจับคนร้ายได้
อะไรที่เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ

ตอนวางดอกไม้จันทร์ก็อยากให้น้องขึ้นไป
ให้หลานขึ้นไปสู่สวรรค์ครับ

ก็อยากจะวอนผู้ร้ายนะครับ

หรือว่าเป็นที่อื่นก็ตามนะครับ
ก็อยากจะให้เขาสำนึกผิดไว
ไม่อยากให้เขาไปทำร้ายกับคนอื่นอีก

ซึ่งก็คือไม้ค้ำลงศพเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราหาข้อมูลมาให้แบบนี้ค่ะ
คือจะใช้กับการเผาศพเชิงตะกอน

น้ำหนักพอสมควรสี่ท่อน
ก็จะมาวางทับลงศพเอาไว้

คือกันไม่ให้โรงศพตกลงไปข้างใดข้างหนึ่ง

แล้วก็เชื่อกันว่าผีจะออกมาอารวาสไม่ได้
เพราะว่ากลัวไม้ข่มเหงขนาดใหญ่แบบนี้
วิญญาณจะได้ไปสู่สุขตินะคะ
การวางไม้ข่มเหงต้องมีคาถาวางไม้

มีคาถาสวดบริกรรมก่อนที่จะวาง
เป็นความเชื่อท้องถิ่นของคนสมัยก่อนเขาก็เชื่อกันแบบนี้

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเผากันในเมน
ไม่ค่อยได้เผากันในลักษณะแบบนี้

อันนี้ที่คุณลุงเขาไปสังเกตเห็น

ระหว่างการเผาศพของหลานสาว
ถ้าเป็นของครอบครัวนี้ก็คนแรกของครอบครัว

แล้วก็พาศพหลานสาวไปชนะสูตรรอบสองที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ

ตั้งแต่เช้าวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนเฉพาะกิจ
ที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ลงมาลงพื้นที่มากำกับดูแลคดีด้วยตัวเองเนี่ย
วันนี้ชุดสืบสวนนะครับ ได้ลงพื้นที่ ไปยังจุดที่พบศพ น้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
เพื่อจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติมยังมีหลักฐานที่ยังขาดหายอยู่นะครับ
ซึ่งคาดว่าต้องมีความสำคัญมาก ซึ่ง อาจเป็นไปได้ว่าคนร้าย น่าจะตั้งใจเอาไปซ่อนจนหาไม่พบก็ได้
นั่นก็คือเสื้อของน้องชมพู่ เพราะว่าน้องชมพู่ตอนที่หายออกไปจากบ้านเนี่ย อืม
เล่นอยู่กับพี่สาวที่บ้านเนี่ยใส่เสื้อใส่กางเกงมีรองเท้า
ใช่ค่ะแต่เจอแค่รองเท้ากางเกง เสื้อหายไปไหนไม่รู้ค่ะ จนตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะใช่ นั่นน่ะสิ
เป็นไปได้ไหมว่าคนร้ายจะเอาไปซ่อนหรืออาจจะไม่หาเจอหาไม่เจอเองยังไงก็เนี่ยฮะ
ตำรวจก็ต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับน้องชมพู่เสียชีวิตในสภาพเปลือยกายนะครับ
แล้วที่ไปเจอกันเนี่ยมีรองเท้าห่างจากจุดที่พบศพสิบเมตร
มีกางเกงอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพยี่สิบเมตร ก็ยังขาดแต่เสื้อกล้ามวันนั้นน้องชมพู่ใส่เสื้อกล้ามนะครับ ยังหาไม่เจอนะ
ที่เรียกว่าติดตัวน้องชมพู่ไปในวันที่หายไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมมีสามชิ้นนะครับ
เสื้อกล้ามกางเกงแล้วก็รองเท้าแตะ เราถามความคืบหน้าไปยังชุดสืบสวน
ที่ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟจุดพบศพไปค้นหาในวันนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังไม่เจอเสื้อของน้องชมพู่นะครับ ยังไม่เจอนะครับ
ส่วนพื้นที่ที่พบศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ทีมข่าวของเราทำเป็นภาพจำลองนะครับจากการสำรวจสถานที่จริง
เมื่อเดินขึ้นไปยังจุดดังกล่าวจะไปเจอกับโขดหิน
ซึ่งไม่ใหญ่มากจะมีอยู่โขดหินอยู่สองลูก
ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจุดที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่
ถ้าเดินต่อไปอีกสิบเมตรจะเป็นจุดที่เจอศพน้องชมพู่
ลักษณะพื้นที่ตรงนี้เอียงประมาณสี่สิบห้าองศา
มีพงหญ้าขึ้นเล็กน้อย แต่จุดนี้ไม่ใช่จุดทางเดินประจำนะครับ
คือปกติเนี่ยชาวบ้านเขาจะมาหาของป่ามาหาเห็ดหรือมาหาอะไรก็ว่าไป
จะเดินผ่านเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่ใช่ทางเดินประจำที่ชาวบ้านจะผ่าน
ถ้าไม่สังเกตเห็นจริงเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าตรงนี้มีอะไรยังไงบ้าง
แต่หากเดินเบี่ยงขึ้นไปแต่เหมือนเดินกลับมาที่จุดพบรองเท้าเนี่ย
เป็นการขึ้นเขาต่อไปอีกเล็กน้อยเนี่ยจะพบกับหินขนาดใหญ่
น่าจะสูงตั้งแต่สองเมตรไล่ระดับไปถึงสามเมตรกว่า
โขดหินตรงนี้เป็นจุดที่เจอกางเกงของน้องชมพู่
ห่างจากจุดเจอศพยี่สิบเมตรนะครับ เนี่ยฮะไปอยู่คนละจุดกันเลยนะครับ
จากภาพนี้จะเห็นภาพรวมในจุดที่พบศพบนภูเหล็กไฟ
ว่าจุดที่พบศพน้องชมพู่เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
ศพอยู่ห่างจากรองเท้าสิบเมตรอยู่ห่างจากกางเกงยี่สิบเมตรนะฮะ
แต่ไม่ได้ขึ้นไปบนโขดหินใหญ่ด้านบนแต่จากพื้นที่ข้างล่าง
กว่าจะมาถึงบนนี้นะครับบนภูเหล็กไฟแน่นอนว่าเด็กสามขวบ
ไม่น่าจะเดินขึ้นมาคนเดียวไหว อืม ชุดสืบสวน นอกจากจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้ว
ยังมีชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ไปตามบ้านของชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงกับบ้านของน้องชมพู่นะครับ
มีรายงานว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตามบ้านทุกหลังเลยนะครับในระแวกนี้ซึ่งมีอยู่สามสิบกว่าหลัง
จากการลงพื้นที่สอบสวนแล้วก็คุยแล้วก็หาข้อมูลจากชาวบ้านทุกหลัง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แบ่งกลุ่มผู้ต้องสงสัยออกเป็นสองสามกลุ่มครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มแรกก็คือ ผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ ก็คือคนหมู่บ้านเดียวกันกับน้องชมพู่
กลุ่มที่สอง คือคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง อยู่หมู่บ้านใกล้ใกล้ และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สาม
คือกลุ่มคนที่มีประวัติต้องคดีทางเพศหรือเคยป่วยหรือว่าเป็นคนป่วยวิกลจริตนี่นะฮะ
ซึ่งในสามกลุ่มนี้เนี่ยทั้งสามกลุ่มพบว่ามันมีอยู่ทั้งหมดร้อยกว่าคน
เดี๋ยวต้องไปตีวงให้แคบอีกแต่ว่าชุดสืบสวนเนี่ยเอาวงกว้างไว้ก่อนณขณะนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องทางคดี
เพื่อเปรียบเทียบกับผลสรุปการชนะสูตรพลิกศพของน้องชมพู่จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลว่าจะเจอสารคัดหลังอะไรหรือไม่ ในร่างกายของน้องในอวัยวะเพศของน้องนะครับ
หลังจากผลเบื้องต้นพบว่ามีร่องรอยเกิดขึ้นแถวอวัยวเพศแล้วก็ตามร่างกาย
ตอนนี้ตำรวจนะครับเก็บข้อมูลจากคนรอบข้างแบบครอบคลุมมาก
ส่วนผู้ต้องสงสัยที่ก่อนหน้านี้มีการเรียกตัวมาสอบปากคำในฐานะผู้ต้องสงสัยนะฮะ
มีอยู่เจ็ดคนนะครับ ยังยืนยันว่าตอนนี้เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะครับ
แต่ตำรวจก็เฝ้าจับตาพฤติกรรมของทุกคนเอาไว้ เราได้สอบถามไปยังทั้งเจ็ดคนเนี่ย
แล้วก็ลองวัดระยะห่างจากบ้านของน้องชมพู่ไปยังบ้านของทั้งเจ็ดคนใหม่อีกครั้งนะครับ
พบว่าทุกคนเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านของน้องชมพู่มากนักอย่างนายสมคิดบ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่สองร้อยเมตร
เจ้าตัวและครอบครัวยังคงยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน
เมื่อวานตำรวจเรียกนายสมคิตไปสอบปากคำรอบสองนะครับแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
เมื่อเช้าตำรวจเรียกนายสมคิดไปสอบอีก เป็นรอบที่สามแล้ว นะฮะ
มีนายรินนะครับนายรินบ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่สองร้อยเก้าสิบเมตร
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุ เขาไม่ได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่ก็จริง
แต่เป็นเพราะว่าช่วงนั้นเข้าป่าไปเก็บผักหวานไปล่าสัตว์อยู่ที่ภูป่าหาย
ซึ่งอยู่คนละฝั่งกับภูเหล็กไฟจุดที่น้องชมพู่หายตัวไป
คนที่สามนายเฉลิมบ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่สองร้อยยี่สิบเมตร
เฉลิมก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แล้วเขาก็ไปช่วยตามหาน้องชมพู่ทุกวัน
และไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกับทางครอบครัวของน้องชมพู่
แม้ว่าเขาเองจะเคยมีประวัติติดยาเสพติดมาเกือบสามปี
แต่ตอนนี้ยืนยันว่าเขาเลิกยาเสพติดหมดแล้ว
มีในเต้ยนะครับในเต้ยคนที่สี่เนี่ยบ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ
เต้ยยอมรับว่าเมื่อสิบปีก่อนเขาเคยก่อเหตุ
ไปขโมยกางเกงชั้นในผู้หญิงในระแวกหมู่บ้านก็จริง

ตำรวจเรียกเขาไปสอบปากคำสองครั้ง
ซึ่งยืนยันว่าไม่เคยขึ้นไปยังจุดที่เจอศพน้องชมพู่มาก่อนเลยในชีวิต
รวมถึงไม่ได้ขัดแย้งกับครอบครัวผู้ตายด้วย
แล้วที่ผ่านมาก็ยังได้ไปช่วยค้นหาน้องชมพู่ด้วย

นายสมบัติบ้านอยู่ห่างน้องชมพู่สองร้อยสิบเมตรนะครับ
นายสมบัตินี่คือคนแรกที่เจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนะ
แล้วถึงมาตามลุงว่าเนี่ยเจอศพแล้ว
หลังจากที่ไปหาเจอรองท้องรองเท้าอะไรกันก่อน
นายสมบัติเนี่ยเดินไปต่อแล้วก็เจอศพน้องชมพู่ก่อน
แล้วมาบอกลุงน้องชมพู่ก็ไปเจอศพเป็นคนที่สอง
วันนี้ทีมข่าวของเราขอสัมภาษณ์นะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่ายังไม่พร้อมแต่ก็ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุ
เขาไปขายของอยู่นอกหมู่บ้านเขามีอาชีพค้าขาย
ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่

คนที่หกนะฮะชื่อว่านายวา
วานี่บ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่ห้าร้อยห้าสิบเมตร

นายวามีอาชีพเป็นช่างรับจ้างทั่วไป
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แล้วก็ไม่เครียดด้วยที่ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
นายวาบอกว่าที่ผ่านมามีความสนิทสนมใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องชมพู่

นะเนื่องจากถูกว่าจ้างไปต่อเติมบ้านให้กับ พ่อและแม่ของน้องชมพู่อยู่หลายครั้ง

คนที่เจ็ดก็คือนายแอ๋ม
ในแอ๋มนี่เป็นคนเดียวในเจ็ดเลยนะฮะ

นี่เป็นหนึ่งเดียวเลยที่เป็นคนนอกหมู่บ้าน

เขาอยู่พื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
แต่ว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย

พื้นที่รอยต่อกับมุกดาหารนะฮะ
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็เพราะว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
อยู่ดีนายแอ๋มคนนอกพื้นที่มาเดินผ่านแถวนั้น
แล้วมีลักษณะท่าทางพฤติกรรมต้องสงสัย
ก็เลยถูกเรียกไปสอบปากคำนะครับ
แต่เจ้าตัวเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ซึ่งคนนี้ถ้าท่านตามข่าวมาตลอดเนี่ย
จะมีรายงานว่ามีเด็กในหมู่บ้านบอกว่า
เห็นผู้ชายเสื้อส้มตัวใหญ่อุ้มเด็กไป
คือในแอ๋มคนนี้ทีมข่าวก็เลยตามไปคุยด้วยเลยนะคะ
เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นที่ว่ามีผู้ชายต้องสงสัยเป็นผู้ชายตัวใหญ่ใส่เสื้อสีส้ม
แล้วก็มาอุ้มผู้หญิงคนนึงเด็กผู้หญิงคนนึงไม่รู้ว่าใช่น้องชมพู่หรือเปล่าแหละ
แล้วก็หายไปเดินหายไปแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับในแอ๋มนะคะในแอ๋มอายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยตามที่คุณภาคภูมิเล่าไปนะคะ
คือในแอ๋มบอกว่าโอ้โหตอนนี้คนมองเขาว่าเป็นฆาตกรตัดสินเขาจากแค่เสื้อสีส้มที่เขาใส่
คือมีคนที่เป็นพยานแล้วให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วคนนี้เป็นเด็กด้วยอะค่ะ
เด็กอายุเจ็ดขวบเด็กคนนี้ปีนต้นจำปาอยู่แถวบ้านของน้องชมพู่
แล้วเด็กคนนี้บอกกับตำรวจบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเห็นผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวสีส้ม
กางเกงขายาวใส่รองเท้าอะไรเห็นไม่ชัดแต่ตัวใหญ่ผิวคล้ำอุ้มเด็กผู้หญิงคนนึงออกไปทางหลังบ้าน

แล้วถ้าท่านดูภาพเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ตำรวจเขาเจอตัววันแรกๆอะ จะเหมือนกับว่าเขาก็จะมีเสื้อตัวอื่นทับๆอยู่
แต่ว่าข้างในมันจะสีส้ม ภาพที่เห็นไหม มันจะมีข้างในมันจะเป็นสีส้มอะไรอยู่
จะมีภาพใกล้กว่านี้นี่ค่ะภาพนี้จะเห็นค่ะภาพนี้จะเห็นสีส้มแพลมออกมา
ในแอ๋มบอกกับทีมข่าวของเราว่าตอนนี้มีแต่คนมองว่าเขาคือคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่
ตัดสินจากแค่เสื้อสีส้มตัวนี้ตัวเดียวซวยเลยไปตรงกับคำบอกเล่าของเด็กที่เห็นผู้ชายเสื้อส้มอุ้มน้องออกไปจากบ้าน
แอ๋มบอกว่ายืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าตัวเองไม่มีวันทำร้ายเด็กสามขวบได้ลงคอ
ในแอ๋มถามกลับนักข่าวของเราว่าผมจะไปทำแบบนั้นทำไมแรงจูงใจคืออะไรการฆ่าเด็กโอ้โหโทษหนักมาก
ตัวเขาเองก็มีลูกมีความเป็นพ่ออยู่แล้วไม่มีทางทำได้ลงคอแน่
เอาเวลาที่เหลือไปอยู่กับสาวอยู่กับลูกเมียไม่ดีกว่าเหรอ
เขาพูดเชิงประชดประชันคือถามกลับนักข่าวของเราด้วยนะคะแต่เขาก็เดี๋ยวเขาโชว์เสื้อเขาด้วยอีกสักครู่หนึ่ง
คือเขาบอกว่าการที่มีคนไปเชื่อมโยงว่าตัวเขามีเสื้อแจ็คเก็ตสีส้มเนี่ย
พอก่อเหตุเสร็จกลับเสื้อเป็นอีกด้านสีเขียวตัวนี้ค่ะมันใส่เหมือนแบบอีกด้านหนึ่งเป็นสีส้ม
อีกด้านหนึ่งเป็นสีเขียวสีส้มอะเหมือนกับอยู่ด้านใน นี่ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันใส่ได้สองด้าน
มองเขาแบบนั้นว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงเพราะเสื้อตัวเดียวไม่ได้
เพราะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำเขาเลยลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
วันที่น้องชมพู่หายไป สิบเอ็ด พฤษภาคม ในแอมบอกว่าก็ใส่เสื้อตัวนี้แหละก็ยอมรับว่าใส่เสื้อตัวนี้ที่มันมีสีส้มด้านในจริงๆ ไปทำงานกับเพื่อนบ้าน อืม
มีพี่ที่ตัวเองทำงานด้วยยืนยันได้เป็นพยานได้ว่าเขาอยู่ไหนในวันนั้น
วันที่สิบสองพฤษภาคม ไปหาเพื่อนที่ชื่อดำอยู่หมู่บ้านมะนาวจริงๆ สิบสามพฤษภาคมกำลังจะกลับแต่เพื่อนยืมรถไปขี่จนน้ำมันหมดตัวเองก็โมโห
ก็เลยเดินเท้าออกจากบ้านเพื่อนไปสามแยกเต่างอยระหว่างทางเจอผู้หญิงชื่อโบก็ชวนขึ้นรถไปด้วยกัน จุดที่ขึ้นรถก็ไม่ใช่หน้าหมู่บ้านที่น้องชมพู่หายตัวไปด้วยซ้ำ ครับ
พอขึ้นท้ายรถกระบะผู้หญิงที่ชื่อโบก็ไปส่งเขาที่ด่านตรวจโควิดสามแยกเต่างอยเขาก็ยืมโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่โทรให้ครอบครัวมารับตอนนั้นนั่งรออยู่ตำรวจมาค้นตัวเขาก็บอกว่าเขางงเลยไม่รู้เรื่องว่าน้องชมพู่หายตัวไปด้วยซ้ำเพิ่งมารู้จากเจ้าหน้าที่ที่คุยกันตัวเองก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีรอจนครอบครัวมารับกลับบ้านยืนยันว่าไม่ได้ไปก่อเหตุและ
แล้วเขาก็บอกเลยว่าโอ้โหเอาเงินมากองให้ผมสิบยี่สิบล้านผมก็ไม่เอานะสังคมมาโยนความผิดให้แบบนี้ใครรู้สึก
แบบผมเนี่ยก็ไม่มีมีความไม่มีทางจะมีความสุขหรอก ครับ
ตอนช่วงเช้าน้องชมพู่หายตัวไปเราอยู่ที่ไหนครับ อยู่บ้านพี่เฮงเหรอ
น่าจะเป็นบ้านพี่เฮงเพราะว่าพี่เฮงเอา ทีแรกนะผมจำไม่ได้อยู่
แล้วพอดีพี่เฮงเอาโทรศัพท์ก็มีหลักฐานว่าผมอยู่ที่นู่น
อยู่ที่บ้านแกนะมันเผอิญแบบเดินตามถนนเลยเนอะ แล้วเขาเอาไป
เชื่อมโยงเนี่ยว่าพี่ก็เดินผ่านหมู่บ้านที่น้องชมพู่หาย
เดินผ่าน ไม่ถึงบ้านกกตูมด้วยซ้ำ แต่มันมีรถ
กระบะ ขับรถผ่านมาแล้วจอดถามผมว่าพี่จะไปไหนก่อนถึง
กกตูมนะ จะไปสามแยกกุฎบุญ เขาบอกผมให้ขึ้นรถ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปส่งเขาว่า ไปถึงสามแยกกุดบุญ ผมก็ลงมาแล้วก็พูดว่าขอบคุณ แล้วผมก็เดินไปหาอปพลเพราะผมไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีตังค์สักบาท ยืมโทรศัพท์พี่อปพลนะโทรมาหาแม่ผม
ให้ไปรับอยู่ตรงนั้น ตอนนั่งรอตำรวจก็มาค้นตัว ไม่รู้ว่าผม
ไม่รู้เรื่องอะไร ตอนนั้นพี่แอมรู้ไหมครับว่าน้องชมพู่หายตัว ก็รู้ตอนนั้นแหละ แล้วตอนขึ้นรถรู้ไหมฮะว่า
น้องชมพู่หายตัวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ้าวแล้ว มันมีข่าวว่าพี่อะ
คุยกับคุณโบหรือว่าผู้หญิงแล้วก็รู้ข่าวอันนี้ไม่รู้
อีกผมยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้นะผมไม่ได้ดูข่าวดูอะไร
ด้วยผมเพิ่งออกมาจากสถานีนี่มั้งนี่ เขาบอกว่าชายรูป
ร่างสูงใส่เสื้อสีส้มอืมวิ่งอุ้มเด็ก แล้วบ้านเขามันอยู่
ตรงไหนมีหมามีอะไรหรือเปล่า มีหมา บ้าหรือเปล่ารู้ก็ไม่รู้เนอะ
เสื้อกลับด้าน เอ้ามันทำแบบนี้พี่ผมจะทำให้ดูนี่ เนี่ย
นะผมใส่แบบนี้
แล้ว คนเขาสันนิษฐานว่าพี่อาจจะใส่นี่เพื่อก่อ
แล้วเอาความรู้สึกของตัวเองไปตัดสินคนอื่น

นะ นี่ฮะ คือก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะณตอนนี้ทุกคนก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยอยู่ไง
ขับรถไปส่งเดี๋ยวตำรวจเขาก็ต้องไล่ดู
จริงไหมช่วงจังหวะเวลานั้นเราเพื่อนชื่อดำเห็นเหตุการณ์อยู่กับ
ของน้องชมพู่ กับต้นจำปาที่เด็กเจ็ดขวบปีน อ่า ครับ
ทีมข่าวก็เลยลองใส่เสื้อสีส้มของในแอ๋มอันนี้ทีมข่าวเรา
แล้วก็ใส่กางเกงที่ในแอ๋มใส่วันนั้นด้วยนะคะคือครบชุดเลยค่ะครับ
แล้วก็ไปยืนในระยะห่าง ตั้งแต่ห้าสิบเมตร ร้อยเมตรสองร้อยเมตร
แล้วก็ดูภาพแทนสายตาเด็กวัยเจ็ดขวบที่อยู่บนต้นจำป่า ว่าจะมองเห็นขนาดไหน
มันจะชัดขนาดไหน ระยะก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะคะ
ถ้ามองแป๊บเดียว โอกาสที่จะ คลาดเคลื่อนมันสูงมาก
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าชายเสื้อส้มที่เด็กเห็น
ต้องอยู่นิ่งคือต้องไม่เคลื่อนไหวมันถึงจะเห็นครับต้องใช้เวลาเพ่งถึงจะเห็น
ถ้าเห็นแบบอุ้มเด็กแป๊บเดียวเดินไปอันนี้ก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้
ตามที่ทีมข่าวของเราจำลองเหตุการณ์ดูนะเพราะระยะมันก็ไม่ได้ใกล้มาก
ก็ไกลพอสมควร แต่ด้วยความที่สีส้มมันสะท้อนแสงไง อืม
แล้วก็เห็นแบบแวบอย่างนี้ ก็เป็นไปได้
ตำรวจเขาต้องขยายผลว่าน้องคนนั้นเขาเจอแบบไหนอะไรยังไง
ชัดมากชัดน้อยขนาดไหนใช่ไหมเขาก็ต้องไปว่ากันต่อตรงนั้น
ถูกครับทีมข่าวก็ไปที่บ้านของในดำที่ในแอ๋มอ้างถึงอะ
อืมบอกว่าไปหาในดำอะในดำอายุสามสิบสามนะคะ
ก็แอ๋มบอกว่าขี่รถไปหาที่บ้านในดำมาสิบสองพฤษภาคมในดำเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงบ้านของดำมาเก้าโมงเช้าของสิบสองพฤษภาคม
ก็มานั่งคุยกินข้าวกันอยู่สิบโมงแอ๋มกับในดำไปปลูกมะม่วง
บนเขาภูกองข้าวปลูกมะม่วงเสร็จตัวเองก็ลงมาที่พักที่สวนยาง
ในแอ๋มขอตัวไปกับคนชื่อยาวไปไถนาซึ่งก็อยู่ใกล้ใกล้กันนี่ค่ะ
วันที่สิบสามพฤษภาคมตอนเช้าแอ๋มกลับมาที่บ้านของในดำ
ในยาวขี่รถมาส่ง ในยาวในดำและในแอ๋มที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงนึง แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านเลย
ส่วนเครื่องแต่งกายทั้งสองวันที่เจอกัน ในแอ๋ม ก็ใส่เสื้อตัวเดิมกางเกงลายพรางรองเท้าผ้าใบหุ้มข้อ
ระหว่างที่คุยกันมีในมีนน้องชายของในดำยืมรถแอ๋มแล้วขี่ไปข้างนอกจริง
ซึ่งตอนนั้นแอ๋มก็อยากกลับบ้านจริง ถามหารถจักรยานยนต์ของตัวเองคันนี้ค่ะ
แล้วหาไม่เจอโมโหเดินเท้ากลับบ้านไปตรงนี้มันตรงกัน
เพื่อนที่ชื่อดำกับในแอ๋มผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลตรงกันในประเด็นนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะ ที่ในแอ๋มบอกว่าระหว่างทางเจอผู้หญิงชื่อโบ
ขึ้นรถแล้วไปส่งที่ด่านตรวจโควิดสามแยกเต่างอย
แล้วตัวเองก็ยืมโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่โทรหาญาติให้มารับ
จังหวะนั้นถูกค้นตัวแล้วก็ถูกปล่อยออกมาเนี่ยนะ
อยู่ตรงนี้นะคะก็คือด่านตรวจโควิดสามแยกเตางอย
ในดำบอกว่า มั่นใจ ว่าในแอ๋มคนนี้ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่แน่
เพราะว่าภูเขาที่ตัวในดำกับในแอ๋มไปปลูกมะม่วง หรือนาที่ในแอ๋มไปกับนายยาว
ไม่มีทางที่แอ๋มจะไปก่อเหตุได้ในช่วงเวลาดังกล่าวเลย
ไม่มีทางที่จะผ่านไปแถวบ้านของน้องชมพู่เพราะช่วงวันเวลาต่างเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
ในดำก็เป็นเพื่อนกับแอ๋มที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็เลยยืนยันอีกเสียงนึงว่าแอ๋มไม่น่าจะใช่คนก่อเหตุ
วันที่สิบสองอะมันมาตอนเช้านะครับมาก็ มาถึงบ้านปุ๊บ ตอนเช้าแล้วก็ วันนั้นอะก็เลยแม่แม่ผมน่ะกับพ่อผมนะให้ไปปลูกเมล็ดมะม่วง
ครับ ก็เลยเอารถอะ จอดไว้ที่บ้านก็ขับรถกระบะขึ้นไปเขามีแต่คุยเรื่องเมียเขานั่นแหละครับ อืมเขาเล่าเรื่องน้องชมพู่ที่หายตัวไปให้ฟังบ้างไหมครับ
ไม่ได้เล่าขึ้นไปแล้วมันไปไปเจอ กับไอ้ไอ้ยาวอยู่บนเขา ยาวมันจะไปไถนามันก็เลยไปกับไอ้ยาวผมก็เลยลงมาคนเดียววันนั้นนะ ไปเห็นว่าไปไถนา บนเขานั่นนะครับ ที่ไหนฮะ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

คนยืนยันที่อยู่ของเขาได้ก็คือเพื่อนบ้านเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกัน สิบสองพฤษภาคมช่วงเวลาที่ญาติญาติช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่อะค่ะในแอมบอกว่า เขาเดินทางจากบ้านอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครมาหาเพื่อนที่บ้านมะนาวจังหวัดมุกดาหารเพราะว่าเครียดเรื่องเลิกรากับภรรยามาหาเพื่อนที่ชื่อดำหลังจากนั้นไปนอนที่บ้านเพื่อนอีกคนชื่อยาวหนึ่งคืน แล้วก็กลับมา ครับ
เป็นแบบนี้๑๓พฤษภาคมแอ๋มกำลังจะกลับบ้านแต่เพื่อนเอารถไปขี่น้ำมันหมดเลยโมโหเดินกลับเลยไปเจอผู้หญิงชื่อโบกลางทางผู้หญิงคนนี้พาขึ้นรถไปส่งด่านตรวจโควิดแยกเตางอยแล้วก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นแล้วก็ปล่อยตัวไปครับนี่นะคะนี่คือเทียบเวลาให้ดูแบบนี้เลย
ใส่ทั้งหมดนะฮะ ในช่วง เวลานี้นะครับเพราะว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใคร แต่ก็ลงพื้นที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้นะครับกำลังที่จะหาทางคลี่คลายคดีให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับน้องชมพู่ ครับ ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ก็ต้องตามเรื่องนี้จนกว่าจะจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้นะคะ